เล่าเรื่องนี้มาตาลดา เอาอีกแล้ว
ก็คือเยคนนี้ค่ะเดือนแรม

คืออยากจะบอกว่าคือนางเป็นคนที่แบบว่าชอบมาเออชอบมาเจาะแจ๊ะผู้ที่หน้าบ้านผู้ทุกครั้งถ่ายอยู่แต่หน้าบ้านผู้ตลอด
นะเจ้า ใช่ถ้าเป็นภาษาอีสานต้องบอกว่าสลอสแล ถ้ามันสลอสแลอะไร เงี้ย ภาษา ใต้อะ

อย่าเลยแสนแหลนต่อไปละกัน
คือจะบอกว่าที่เขาแสนแหลนเนี่ยเป็นเพราะว่าในละครเนี่ย
เขาต้องอ่อยพระเอกคุณผู้ชมค่ะ
แล้วอ่อยกี่ครั้งก็คือไม่สำเร็จ

นางเป็นหวานใจมาริโอเมาเลอร์เนาะ
แต่บอกเลยว่าการจะเป็นแฟนมาริโอเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ชีก็สู้ชีวิตอยู่เหมือนกัน

มาริโอเนี่ยเขาชอบรถเก่าเห็นไหม
แล้วก็ชอบสะสมรถเก่าด้วยจริงแหละ
จันจิเนี่ยในฐานะแฟนสาวก็ต้องรับบทอะไรคะ

คือนึกภาพตามก่อนนะว่า
นางก็นั่งรถวินเทจเก๋ไป
โดยมีหนุ่มหล่อก็คือมาริโอขับรถให้
แต่ว่ารถเนี่ยคุณผู้ชมขามันเก่า

มันก็ห่างบ้างเนาะรถเนาะ รถมัน แม่ รถห่าง

รถหลุดก็คือรถเสียอะไรอย่างนี้

มันจะชอบไปเสียตรงไหนรู้ไหมสี่แยกไฟแดง ไม่หรอก

มันจอดไปแล้วคนก็อยู่เยอะ
ดีไงใช่หรือจะเป็นบนแบบลานจอดรถ

จันจิอย่างที่เชอรี่บอกเลย สมมุติเราแต่งหน้า

จันจิเนี่ยเมาส์ให้นักข่าวฟังเมื่อวันก่อนแบบเต็ม

บอกพี่จ๋าหนูเนี่ยนะเจอมาทุกรูปแบบเลย

แข็งแรงมากเรื่องแค่นี้สบาย

รักผู้ชายต้องรักรถผู้ชายด้วย

กลางสี่แยกอโศกก็เคยแล้ว
บนที่จอดรถก็เคยแล้ว

เข็นจากชั้นบนสุดลงมาชั้นล่าง

ค่ะ เออแต่เวลารถเสียกลางสี่แยกอะเธอคือมาริโอกับจันจิ ไงเออ

เซมาเซ เซมาเซ
คือเราเต้นให้มันหนักเพื่อพอวันวันที่อากาศร้อนแล้วรถดับเราจะได้มีแรง

เห็นบ้างไหมคะว่าวันนี้ออกไปต้องเจอแน่เลย เรา
เราเซ็นทุกวันเราเซ็นทุกวัน
ต้องแบบลูกจ๋าขอร้องอย่าดับนะ
สวดภาวนาทุกครั้งที่ขึ้นรถเลย
ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขาเขามีเวลาได้ดูรถมันก็เลยไม่ดับไม่ดับ
ช่วงนี้รถดีทุกคันคุณภาพดี
อย่างหนึ่งนะเชื่ออย่างหนึ่งคือจันจิเนี่ยเขาเป็นสายมู
แล้วเวลาเขามูเนี่ยเขาต้องบอกรถก่อนตลอดทุกวันเดี๋ยวนี้รถก็เลยไม่เสียไง
เพราะเขาเป็นมูเตลูไงไหว้รถลูกจ๋าวันนี้ดีนะลูกอย่าดื้ออย่างงอแงนะ

เออ
เอ็นดูนางนะสวยด้วยตลกด้วยนี่แหละ
ผู้ชายชอบ จริง